อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะก็ระทึกเหมือนกันนะคะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้ตำรวจต้องปิดล้อม
ต้องพยายามจับหนุ่มคลั่งที่เขาก่อเหตุค่ะ

นี่ดูสิปิดล้อมกันหกชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม

ก็เป็นภารกิจยาวนานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันนะ
ถูกต้องค่ะหน่วยสวาสตร์เอ่ยตำรวจภูทรภาคสองเอ่ย
เขาก็ต้องร่วมกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษจังหวัดฉะเชิงเซา
คุณดูสิเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นร้อยนายเลยนะ
ปิดล้อมบ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวที่ฉะเชิงเศร้า

เพราะว่าตำรวจเขาต้องจับกลุ่มตัวในแบล็คอายุสามสิบปี
แบล็คนี่ก่อเหตุค่ะ
เอาอาวุธปืนยิงตำรวจได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยคือดาบตำรวจนรงศักดิ์รงสุวรรณ
ซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามที่สพบังน้ำเปรี้ยว
ตอนนั้นตำรวจเขาไปปฏิบัติหน้าที่

จู่ผู้ชายคนนี้ก็คุ้มคลั่งขึ้นมาแล้วก็ก่อเหตุนะคะ

แล้วก็เมื่อคืนถือว่าเป็นปฏิบัติการที่ค่อนข้างจะใจเย็นนะ

แต่ค่อยเปิดปฏิบัติการด้วยการเกลี้ยกล่อมกันก่อน
แล้วก็เชิญตัวพ่อและแม่ของผู้ก่อเหตุ
มาพูดคุยเพื่อไปกล่อมลูกชาย
ใช่คือเหตุการณ์นี้มันเกิดที่บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเซาใช่ไหม
พ่อแม่อยู่ที่กะบินบุรีที่ปราจีนบุรี

รอให้พ่อแม่เดินทางมาถึงให้พ่อแม่เกลี้ยกล่อมก่อน
แต่ทีนี้พอมาถึงก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากพ่อแม่บอกว่า
ลูกผมคุณตำรวจป่วยเป็นจิตเวท
แล้วเขาเคยมีอาการคือเขาเคยเสพยาเสพติด
แล้วก็เนี่ยคงเป็นอาการหลอนจากยาเสพติด

เพราะว่าลูกผมก็ไม่ได้กินยาต่อเนื่อง

แล้วก็คือพ่อแม่มาคุยกับตำรวจ
พ่อแม่ก็กลัวว่าลูกจะถูกจับตายเหมือนกัน
ตำรวจก็รับปากนะตำรวจชั้นผู้ใหญ่เลยล่ะ
ที่เปิดปฏิบัติการนี้ก็รับปากบอกว่า

แล้วก็ค่อยใช้กลวิธีในการที่จะจับกลุ่มให้ได้

ตอนเที่ยงคืนพ่อแม่พยายามเกลี้ยกล่อมพยายามคุยกับลูกชาย
ลูกมอบตัวเถอะแต่ต่อให้พ่อแม่มาเกลี้ยกล่อมแล้วค่ะ
ลูกก็ยังไม่ยอมมอบตัวเพราะว่าตอนนั้นยังคลุ้มคลั่งอยู่เลย
เจ้าหน้าที่เขาก็ยังปักหลักอยู่ข้างหน้านะนะ
จนเวลาล่วงเลยมาตีสองพ่อแม่เดินออกมานอกบ้านนะ
แล้วก็บอกกับตำรวจว่าคุณตำรวจลูกยังมีอาการหลอนอยู่เลย
คือเขาพูดคนเดียวแล้วเท่าที่เห็นคือแน่นอนมีอาวุธปืนติดตัวด้วย
จนมาตีสามเอาทำยังไงพ่อแม่ทำยังไงดี

ต้องมีการหารือร่วมกันกับพ่อแม่แล้วก็บอกเอางี้ละกัน
เดี๋ยวให้พ่อแม่เอาน้ำไปให้ลูกกิน
แล้วน้ำนี้มันไม่ใช่น้ำเปล่าค่ะ
น้ำเนี่ยผสมยานอนหลับ
แล้วรอบนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ของหน่วยสวาสตร์
เขาก็เดินตามพ่อแม่เข้าไปแต่ไม่ได้ตามไปใกล้นะ
คือทิ้งระยะนิดนึงให้พ่อแม่ไปคุยกับลูกก่อน
ลูกใจเย็นนะเอาดื่มน้ำก่อนไหม

หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมยามันก็ออกฤทธิ์สิคะ
เจ้าหน้าที่ก็โอ้ยเข้าไปชาร์จตัวได้ทันทีเลยค่ะ
กว่าจะเสร็จปฏิบัติการนี่ตีสามเหมือนกันนะคะ

ออกมาจากห้องนอนก็ยังนัวเนียอยู่เหมือนกันนะฮะ
เพราะเขาดื่มน้ำไอ้ผสมยานอนหลับไปนะ

แล้วก็มีช่วงจังหวะของการควบคุมตัว
เขาก็ร้องเสียงดังโวยวายขึ้นมาจังหวะหนึ่งนะครับ
พ่อแม่ก็อยู่ใกล้ก็คอยปลอบลูกนะฮะ

ก็ต้องคุมตัวไปที่สพบางน้ำเปรี้ยว
ต้องตรวจทั้งสารเสพติดตรวจทั้งคราบเขม่าวดินปืน
ที่ยิงใส่เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ทีนี้นักข่าวของเราดูล่าสุดหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
นักข่าวเนี่ยก็ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้าน
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะ
ที่ช่วยเจรจาเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้อยู่ทั้งคืนผู้ใหญ่กว่าจะกลับบ้านตีสี่ตีห้านะ
ใช่ค่ะเนี่ยผู้ใหญ่ชัดชัยโกพุทธชาติเนี่ยนะคะ
ผู้ใหญ่บอกแบบนี้บอกว่าปกตินะนะ
คือนายคนนี้เขาไม่เคยเป็นแบบนี้เลย
แต่ว่าด้วยความที่เขาเครียดเขาเครียดเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว

นี่ยังดีนะที่ตำรวจคือปฏิบัติการก็ค่อยเหมือนกันค่ะ

พอยาออกฤทธิ์แล้วไปจับกลุ่มมันเลยไม่มีการสูญเสียไงคุณ

ใช้ยุทธวิธีเพื่อเกลี้ยกล่อมเพื่อเจรจา
แล้วก็ยุทธวิธีต่างที่มันไม่เกิดความรุนแรงขึ้น
ผู้ใหญ่ก็อยู่ทั้งคืนพยายามลุ้นกันอยู่นะครับ
ฟังเสียงผู้ใหญ่นะฮะ เกลี้ยกล่อมให้คือทางญาติเขายอมร่วมมือ อืม เพราะงั้นก็คงจับไม่ได้
คือไอ้ไอ้หนีเขาไม่ได้หนีครับเพราะนอนอยู่ในบ้านกลัวจะคือ ถ้าเกิดบุกเข้าไปแล้วจะมีความเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นมันจะมีการสูญเสีย เจ้าที่เขาก็ดี
หน่วงเวลารอจนนานที่สุด อืมเนี่ยค่ะที่ผู้ใหญ่ก็ยังชื่นชมตำรวจอยู่นะคะ ใช่ครับ
แล้วเมื่อเช้านี้เราก็ไปสอบถามทางผู้กำกับสภบางน้ำเปรี้ยว
ผู้กำกับบอกนะว่าตอนนี้มีการสั่งให้ชุดสืบ
แล้วก็มีการสอบปากคำด้วยนะคะ
รวมถึงไปตรวจค้นรถกระบะ
รถกระบะเนี่ยไปตรวจแล้วเจออะไรบ้างเจอปลอกกระสุนค่ะ ตกอยู่ที่พักเท้าฝั่งคนขับหนึ่งปลอกทีนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยมาตรวจสอบรถที่คันนี้ด้วยนะคะครับครับ
เพราะว่านายนันทวิทย์ขับรถคันนี้แหละฮะ
จอดขวางหน้ารถตำรวจแล้วก็กราดยิงใส่รถตำรวจ

คือเขาคงเครียดแหละเลยก่อเหตุแบบนี้
แต่ก็แน่นอนค่ะต้องโดนตั้งข้อหาอยู่แล้ว
คือพยายามฆ่าเจ้าพนักงานยิงปืนในที่สาธารณะ
แล้วก็พกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าก็หลังจากนี้ต้องปล่อยให้เป็น
ตามกระบวนการของกฎหมายแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราเป็นห่วง
เราก็เป็นห่วงดาบตำรวจนรงศักดิ์รงสุวรรณนะคะ
ว่าอาการเป็นยังไงบ้างก็สอบถามกับทางผู้กำกับไป
ผู้กำกับบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะดาบตำรวจนรงศักดิ์เนี่ย
รอผ่าตัดอยู่ที่โรงพยาบาลพุทธโสธร
ก็อันนี้เป็นคืบหน้าอาการเนี่ยนะคะ
เพราะว่าดาบตำรวจนรงศักดิ์โดนยิงที่ขาขวาใช่ไหมคะ ใช่ฮะ
เราก็ถามตำรวจว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้จะดำเนินคดีได้

ผู้กำกับบอกว่าเดี๋ยวต้องเอาหลักฐานทางการแพทย์มาพิสูจน์
แล้วก็มายืนยันกันในขั้นของการสอบสวนต่อไป
แต่อย่างหนึ่งจะให้ความเป็นธรรมนะกับทุกฝ่ายเลยนะคะ